คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเปลี่ยนชื่อ

เคยเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าน้อง เชอรี่ จากอะไรเป็นอะไร เคย ค่ะ
เมื่อก่อนชื่อจริงคือชื่อนัทยานี
ก็เปลี่ยนเป็นนัทยานีนี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนตัวอักษร
แล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นสวยขึ้นดีฮวบ
ดีขึ้นดีขึ้นดีอย่างนี้ ใช่มีคนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วแบบ
แต่ชื่อเขายากยากอะ ต้อง ก้มดูอะ ต้องต้องก้ม อ่านเอาจริงๆ
ใครจะเปลี่ยนชื่อได้ขนาดนี้คุณผู้ชมถามหน่อยนี่หาไม่มีจริง
ชื่อว่าหนูอิมอิมอาชิตะ
อันนี้อันนี้ชื่อเก่าเขาชื่อเดิมชื่อเก่าเขาให้หายใจหายคอก่อน
ชื่อใหม่จะบอกว่าหนูอิ่มอิ่มเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
ไปติดตามกันเลยค่ะ ชื่อเฟี้ยวฟ้าว
ชื่อเฟี้ยวฟ้าว สุดสวิง ริงโก้ นามสกุลสุดสวิงริง โก้
เราว่าผู้ประกาศเราเนี่ยชื่อแปลกแล้วนะคุณสืบสกุลพันดี
อันนี้มีคนที่แปลกยิ่งกว่าเขาบอกว่า
เปลี่ยนชื่อให้มันสมกับการรับทรัพย์ครั้งใหญ่ครั้งโตของเขา

หนูอิ่มอิ่มเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

หรือว่าไปหน่วยงานราชการแล้วเขาเรียก

เชิญคุณอิมอิมเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้อย่างงี้ เออ
ชื่อน่ารักดีเขาบอกว่าล่าสุดค่ะเธอเนี่ยโชคดี
ลาบก้อนใหญ่หล่นทับเลยเขาบอกอย่างนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยขอติดต่อไปยังสาวอารมณ์ดี
ขอสอบถามถึงที่มาที่ไปของลาบก้อนใหญ่ที่เจ้าตัวว่าหน่อย

ฮาขำสไตล์ของเขานะคะ
บอกว่ากุมภาที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางไปร่วมทำบุญกับพระสงฆ์
สร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่๑๐๙
ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรพระโพธิสัตว์
ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
และอิมอิมเนี่ยเขาบอกว่าขอพรต่อหน้าองค์ท่านบอกว่า

จะนำเงินทั้งหมดมาร่วมทำบุญตกแต่งองค์ท่าน

พอไหว้เสร็จเนี่ยมีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่

ปรากฏว่าถูกแทบทุกใบที่ซื้อเลย
รวมยอดบอกคร่าวว่าหลักล้านบาท

มอบให้กับทางวัดตามที่ลั่นวาจาเอาไว้
แล้วก็ยังฝากเชิญชวนให้ไปสการะ
แล้วก็สร้างบุญร่วมกันเยอะอีกด้วยค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อตามที่หลวงพ่อบอกไว้ซะเลย
ถ้าเปลี่ยนแล้วดีก็ดีนะหลายคนเปลี่ยนแล้วก็ดี
แล้วก็หลายคนเปลี่ยนแปลกกว่านี้ก็มี
จะบอกว่าวิกิวิกิพีเดีย
ทำงานหนักเลยทีเดียวสำหรับคุณอิมอิมอชิตะ
ดิฉันกดเข้าไปดูในวิกิเมื่อเช้า
ชื่อเดิมเธอเนี่ยคุณผู้ชมชื่ออาชิตะวุฒินันสุรสิทธิ์
อันนี้ชื่อที่หนึ่งชื่อตั้งแต่เกิดชื่อแบบนี้
ก็เปลี่ยนไล่เรียงกันมาเปลี่ยนนามสกุลกันมา
ปรากฏว่าถึงชื่อที่ห้ายังธรรมดาอยู่
ยังเป็นอิมอิมอาชิตะอะไรประมาณนี้เปลี่ยนเล็กน้อย
แต่ชื่อที่หกมันเริ่มมีความพิเศษแล้ว ค่ะ
ชื่อที่หกเนี่ยชื่อหนูอิ่มอิ่มเก้ามหัศจรรย์
คราวนั้นเราว่าแปลกแล้วมาคราวนี้ชื่อที่เจ็ดของเธอ
หนูอิ่มเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
และเชื่อว่าจะไม่น่าจะใช่เป็นชื่อสุดท้ายของเธอ
เธอน่าจะมีชื่อเปลี่ยนเรื่อยเพื่อรับทรัพย์อีกเรื่อย
จริงแล้วผู้ประกาศข่าวของเราวันที่น้องเชอรี่บอก
คุณสืบสกุลพันธ์ดีเขาติดอันดับในเว็บไซต์ตลอดเลย
เวลามีการจัดอันดับคนชื่อและนามสกุลแปลก
ชื่อสืบสกุลนามสกุลพันดีแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในชื่อแปลก
คุณสืบสกุลก็ยอมรับแล้วก็ยิ้มรับทุกปีแหละ
อย่างเราก็ไม่เคยเปลี่ยนนามสกุลหนูขาวตอนแรกก็เพื่อนล้อนะ
แต่ตอนหลังต้องบอกว่าขอบคุณที่นามสกุลนี้คนจำชื่อดิฉันไม่ได้
นี่ไงคนอ่านข่าวหนูขาวหนูขาวเรียกเป็นชื่อหนูขาวไปแล้วตอนเนี้ยเออ
ก็บอกว่ามันก็อาจจะมีส่วนความเชื่อทางจิตใจรับทรัพย์รับกันไปก็แล้ว
แต่ว่าเราตั้งใจทำงานหรือเปล่านะคะแต่ว่าอย่างอิมอิมเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ดี
งานเขาเยอะอยู่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าต่อจากนี้
จะมีชื่อใหม่หรือว่างานอะไรที่ให้ได้ติดตามกันอีกหรือเปล่านะคะ